เนื่องในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วันแม่เนาะคุณผู้ชมเนาะ
ซึ่งบรรดาลูกกับแม่ในวงการบันเทิงเนี่ย
ตบเท้าเข้ารับรางวัลแม่ลูกกันเพียบเลย
เช่นเดียวกับแม่ลูกคู่นี้นะคะ
ต่ายชุดที่มาและน้องพิพิมค่า
นี่เมื่อวานนี้นะคะเขาจูงมือเข้ารับรางวัลแม่ดีเด่นและลูกกระตันยู
ซึ่งแม่ตายเนี่ยเล่าว่าก่อนออกบ้านก็มีการบรีฟน้องพี่พิมเล็กน้อย
เพราะว่าเป็นรางวัลแรกของน้องด้วยเนาะ
แล้วน้องเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่ากระตันยูคือมันเป็นศัพท์ที่ยากนะ

แม่ก็เลยอธิบายไปว่าเวลาน้องพี่พิมดูแลคุณแม่ตอนป่วยเนี่ย
มันก็เหมือนเป็นการแสดงความกระตันยูแล้วลูก

แล้วน้องเนี่ยน่ารักมากคุณผู้ชมเป็นงานสุด
ยิ้มให้พี่ถ่ายรูปเดินไปรับรางวัลเป๊ะตามคิวทุกอย่างเลยค่ะ
ส่วนแม่ตายเองนะก็ขอเคลียร์
เคลียร์กันหน่อยความสงสัยของพี่ชาวเน็ต
หลังจากที่ลงคลิปน้องพี่พิมไปเที่ยวกับคุณลุง
คุณลุงคนนี้คือพี่ชายของคุณตาย

ซึ่งบางมุมเนี่ยเอาจริงก็คล้ายกับคุณพิธา

เขาแต่งตัวคล้ายกัน
เขาไปแสดงความคิดเห็นว่าไม่ตายไม่ตายเอาคลิปเก่ามาลงทำไม
ซึ่งแม่ตายก็บอกว่าเอาแบบนี้นะ
เม้นอะไรแสดงความคิดเห็นอะไรไม่ว่าเลย
แต่อยากให้ดูให้ดีก่อนว่าคนที่เธอโพสต์เนี่ยเป็นใคร
ลองไปฟังเสียงแม่ตายยืนยันกันหน่อยค่ะ
นั่นพี่ชายเราที่หน้าคล้ายคุณทีมเฉย
ช่วยแบบดูดีก่อนคอมเมนต์ค่ะ
ว่าเราไปเที่ยวไปอะไรกับพี่ชายเรา
ดูดีก่อนบางทีแบบรูปเพื่อนแท็กมา
หรืออะไรอย่างนี้ก็เอาไปด่าละอะไรอย่างนี้คือ
บางทีดูเจตนาของการโพสต์หรืออะไรด้วยอะไรอย่างนี้
พอรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไม่คิดดีก่อนคอมเมนต์นะ
คนคอมเมนต์คือมันจะดูแปลก

ทั้งที่หลักฐานมันก็เห็นอยู่ว่าเอ้ย
รูปพี่ชายนะก็ยังอะไรอย่างนี้
คือรู้สึกว่าเออบางทีบางทีไม่รู้ดิ
เราก็เลยแบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
เราก็เออไม่ได้สนใจ
ว่าก่อนจะคอมเมนต์อะไรอะดูก่อนแล้วกันจะได้ไม่โป๊ะเนาะ
คุณผู้ชมค่ะคุณแม่ดีเด่นอีกท่านหนึ่งที่ได้รับรางวัลด้วยเช่นกันก็คือ
แม่แอนซีเรียมคุณผู้ชมสวยมาก
นี่สาววัยห้าสิบสองค่ะ
เรื่องจริงค่ะสดใสสวยงามฉ่ำว้าว
ที่สำคัญแฝงด้วยความเซ็กซี่เล็กเอาไว้ด้วย
และทุกคอนเทนต์ที่พี่แอนลงในไอจีนะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อินเทรนด์อย่างบาร์บี้อย่างนี้
แฟนชอบมากหน้าตาเขาเหมือนตุ๊กตาเลยอะ
ใช่ค่ะบอกเลยว่าเป็นบาร์บี้เวอร์ชั่นสวยประหารใจ เอฟ ซี มาก
หรือจะเป็นคอนเทนต์ชุดบิกินี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะหุ่นเป๊ะมาก
แอนบอกว่าคือมันเป็นผลพวงมาจากการที่พี่เนี่ยดูแลตัวเองอย่างดีสุขภาพดีหุ่นดี
ก็เลยขอทำคอนเทนต์นิดนึงแต่ใดก็คือมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ดิฉันชอบมากเลย
พี่แอนเนี่ยบอกเอาไว้ว่าทุกคนฟังนะพี่แอนบอกว่าอย่าให้วัยหรืออายุมาเป็นตัวกะเกณฑ์ว่าเราจะทำหรือทำอะไรไม่ได้
ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครก็ทำไปสิจะได้ไม่เสียดายชีวิตไงลองไปฟังเสียงพี่แอนกันหน่อยค่ะ
เป็นคุณแม่เราก็แซ่บได้สมัยนี้นะคะก็แบบแซ่บแบบกำลังดีอะไรอย่างนี้
คอนเทนต์แอนก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ก้าวร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแอนก็พยายามทำให้มันอยู่ในในสมดุลของโลกในยุคปัจจุบัน
แล้วตัวเราเองก็มีความสุขคนรอบข้างเราก็มีความสุขก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุข
เพราะว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเราตายอายุเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้าอะไรอย่างนี้แอนก็มีอีกไม่กี่
อย่าให้อายุหรืออะไรก็ตามมากะเกณฑ์ว่าเราควรจะทำหรือไม่ทำอะไร
จริงอายุตอนนี้สามสิบกว่าแล้วแต่ก็รู้สึกว่ายังอายุสิบสอง สิบสามอยู่เลย
ดี๋ยวนะ อันนั้น เด็กไปหรือเปล่าลูก รู้สึกว่าแบบ คอลลาเจน เต็มหน้าอยู่ อันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นเป็นความคิดหรือเปล่าสิบสองสิบสาม เธอจะบอกว่าอายุสม
ก็พูดมาตรงๆเลยค่ะ ก็คือตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ารายการแล้วนะคะ ตกใจว่าเพื่อนติดโบใหญ่จังเลย แล้วเราจะแบบมีอะไร
มันน่ารักไงมันก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเหมือนที่พี่แอนพูดเลยค่ะ